ผู้ชายคนหนึ่งก็เพิ่งจะมั่นหมายกับสาวเอาไว้
แต่ปรากฏว่าสาวที่เขามั่นหมายกะจะแต่งงานกัน
กะจะใช้ชีวิตร่วมกันกลับไปคบหากับแฟนเก่า
กลัวว่าถ่านไฟเก่ามันจะปะทุขึ้นมานะครับ
ทำให้ผู้ชายคนนี้ถึงกับบุก
เข้าไปยิงแฟนเก่าของผู้หญิงจนเสียชีวิต

และในที่สุดแล้วผู้ก่อเหตุนะครับก็ได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นายอภิษฎเนียมมูสิกหรือว่าเบนส์อายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสุราธานี
เข้ามอบตัวกับตำรวจสพเมืองสุราธานี

ยิงนายปรมินทิพย์ประทุมหรือว่าเจมส์อายุ ยี่สิบเก้า ปีจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อ
ถนนฉลกรัฐ ยี่สิบเอ็ด ตำบลบางกุ้ง เขตเทศบาลสุราษฎร์ธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืน สี่สิบ นาทีของวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา
หลังการมอบตัวพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายอภิษฎ

นายอภิษฎให้การรับสาภาพว่าได้เป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็ขับรถเก๋งหนีไปกบดานอยู่ในพื้นที่อำเภอท่าฉาง
จากนั้นก็ติดต่อหานายอัธพรบิดาเพื่อให้นำเข้ามอบตัว
ซึ่งนายอภิษฎนั้นมีสีหน้าเรียบเฉย
เรื่องต้นนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน
ส่วนสาเหตุนะฮะสอบสวนเบื้องต้น
ก็คาดว่ามาจากปมหึงหวงแหละครับรักสามเศร้าเราสามคนนี่แหละครับ
เนื่องจากนางสาวแอ๋มผู้หญิงนะ
เคยคบหาดูใจกับผู้ตายมาก่อนหลายปี
เท่ากับเป็นแฟนเก่าแหละทำธุรกิจร่วมกัน
ก่อนจะเพิ่งเลิกรากันไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง

ก็ไปคบหากับนายอภิษฎผู้ก่อเหตุ

แต่หลังจากนั้นปรากฏว่า
นางสาวแอ๋มกลับมาคบกับแฟนเก่าผู้ตายอีก
ทีนี้แหละครับผู้ก่อเหตุคือนายอดีศักดิ์เนี่ย
ในวันเกิดเหตุนะคือขับรถตามมา
ผู้ก่อเหตุก็ขับรถตามจี้ตูดมาติดเลยนะ
รอดูท่าทีจนกระทั่ง นายปรมินผู้ตายเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อ
ผู้ก่อเหตุยิงปืนใส่ล้อรถของนายปรมินก่อน
กะว่านายปรมินหนีไปไหนไม่ได้แน่นอน
จากนั้นใช้ปืนยิงใส่นายปรมินสามนัดหน้าร้านสะดวกซื้อจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ทิ้งให้นางสาวแอ๋มร้องห่มร้องไห้กับเหตุการณ์ที่น่าสลดนี้นะครับ
พนักงานสอบสวนก็ออกหมายเรียกนางสาวแอ๋มมาให้ปากคำในฐานะพยาน
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการสอบปากคำแล้ว
แต่ว่านางสาวแอ๋มยังอยู่ในอาการตกอกตกใจ
ให้การไม่ตรงกันกับวันแรกที่เกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ก็ต้องเรียกมาสอบปากคำอีกครั้ง
โดยนัดจะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
เพื่อคลายปมเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นฮะ